มาดูเรื่องของคุณป้าขายส้มตำคนหนึ่งนะฮะ
พอขายเสร็จสับเรียบร้อยปิดร้านเรียบร้อย
ก็จะเอาเศษอาหารใส่ถุงเอาไปให้สุนัขจรจัดได้กินกันนะครับ
ปรากฏว่าสุนัขจรจัดไม่เคยกัดป้าเลย
แต่ไอ้คนที่มาทำร้ายป้าเนี่ยมันเป็นโจร
มาชิงทรัพย์ป้าคนด้วยกันนี่แหละนะครับ
นี่คุณป้ากำลังเอาอาหารไปให้กับสุนัขจรจัด
ด้วยความที่คุณป้าเป็นคนรักสุนัขมากรักสัตว์มาก

พอเลิกร้านตอนกลางคืนคุณป้าก็เอานี่เลย
พวกอาหารใส่ถุงไปแล้วเอาไปวางให้สุนัขจรจัด
แต่ปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้กับคุณป้า
คุณป้ากาญจนาปานมิ่งอายุห้าสิบสามปีซึ่งเป็นแม่ค้าขายส้มตำนะครับ
คือขณะที่เอาถุงอาหารเอาไปให้สุนัขจรจัดในซอยเนี่ยนะฮะ
คือซอยพระแม่การุณ ยี่สิบหก ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ระหว่างทางมีคนร้ายเป็นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็มาถามทำทีทำท่ามาถามป้าบอกว่าป้าสนามไดกอล์ฟไปทางไหน
ป้าก็บอกนู่นชี้ให้ดูนี่มาแล้วนะมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะ

คนร้ายก็ขับรถจักรยานยนต์ไปตามทางที่ป้าบอกนะ
แต่ไม่นานคนร้ายก็ขับรถจักรยานยนต์วกกลับมาหาป้า
แล้วทันใดนั้นแหมออกลายเป็นโจรเลยครับ
ชักมีดขู่ป้าบอกว่ามีเท่าไหร่เอามาให้หมด
จากนั้นก็กระชากผ้ากันเปื้อนที่ป้าฆ่าติดตัวไว้
แล้วมันมีเงินอยู่ในกระเป๋าผ้ากันเปื้อนใช่ไหมคุณ

มันเอาไปหมดเลยสามพันกว่าบาทนะครับ
เป็นเงินที่ป้าอุตส่าห์ขายของมาได้ทั้งวันนะครับ

เอาไปซะหมดเลยแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
คุณป้าก็โทรแจ้งตำรวจเจ้าหน้าที่ก็ได้ลงพื้นที่ทันทีนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าได้เบาะแสคนร้ายแล้วนะ
เป็นคนรูปร่างผอมก่อเหตุเพียงคนเดียว

มีพยานให้ข้อมูลบอกว่าเป็นรถจักรยานยนต์สีดำ
ไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบทะเบียน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เพื่อติดตามจับกลุ่มคนก่อเหตุ

คุณป้าบอกแหมหมามันไม่เคยกัดป้า